ไปให้หลานกินนะครับแต่ว่าระหว่างทางไปเฉียวกับรถ
จักรยานยนต์อีกคันล้มครับและศีรษะนั้นกระ
แทกพื้นเสียชีวิตคาที่ติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆครับ กู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุ
ติเหตุรถจักรยานยนต์สองคันชนกัน บนถนนสายดงละครบางหอยช่วงหน้าบ้านกระดานหมู่ สิบเอ็ด ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ที่เกิดเหตุพบหญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขับขี่รถจักรยาน
เวณขา ห่างออกไปพบศพนางทองพันธ์ขันโอลานอายุ หกสิบสี่ ปีคู่กรณีเสียชีวิตอยู่ข้างทาง สภาพศพมีเลือดไหลออกมาจากศีรษะจำนวนมาก
รถพังเสียหายกับข้าวที่อยู่หน้ารถตกกระจัดกระจายเต็มถนน หญิงสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปีคู่กรณีระบุว่าก่อนเกิดเหตุ ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังนางทองพันธ์ผู้ตาย

เมตร ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อข้าวของต่างๆ มาทำกับข้าวเลี้ยงหลานสองคน ก่อนจะประสบอุบัติเหตุดังกล่าว
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อ
วิ่งฝ่าสายฝนและพุ่งชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ

บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ในพื้นที่หมู่
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา

ภายในรถพ่วงพบนายชาวลิตทาวังม่วง
อายุยี่สิบเจ็ดปีถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาพวงมาลัย
เจ้าหน้าที่ระดมฉีดน้ำดับไฟอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตำรวจสอบปากคำคนขับรถคู่กรณีที่อยู่ในเหตุการณ์
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว

ทำให้มองไม่เห็นรถคันหน้าจึงพุ่งชนท้ายอย่างจัง

เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถทั้งหมดออกจากจุดเกิดเหตุและเตรียมสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ปิดท้ายที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสองคันชนกันในพื้นที่
ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาทำให้รถทั้งสองคันเสียหลักตกข้างทาง
ภายในรถสิบล้อคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
และพบรถสิบล้อบรรทุกดินมาเต็มคันตกอยู่ไหลทาง

รถบรรทุกดินนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถสิบล้อกำลังไปส่ง

ทำให้ผู้ตายกระเด็นตกจากรถบรรทุก

ทับจนเสียชีวิตขาดที่